จริงช่วงของปีใหม่เราอยากให้เป็นช่วงของเทศกาลแห่งความสุข
ไม่อยากให้มีการสูญเสียแต่มันก็ห้ามไม่ได้
ช่วงเจ็ดวันอันตรายเป็นช่วงที่โอ้โหมีการสูญเสียเยอะมาก
ไปแค่สองวันคุณผู้ชมเราสูญเสียไปแล้วเก้าสิบแปดคน

แล้วก็ส่วนใหญ่ก็ยังคงเป็นรถจักรยานยนต์ของแชมป์และสาเหตุ
คุ้นชินกันดีครับเมาแล้วขับเหมือนเดิมครับ
ไปดูกันหน่อยคุณผู้ชมมีการออกมาสรุปเรื่องของอุบัติเหตุ
จากศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงของเทศกาลปีใหม่
สรุปเลยว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นประจำวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม
เกิดทั้งหมดนะฮะห้าร้อยเจ็ดสิบครั้งผู้เสียชีวิตห้าสิบหกคน
บาดเจ็บไปห้ามร้อยเก้าสิบสองคนสาเหตุส่วนใหญ่ก็มาจากเมาสุราและขับ
และขับรถเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด
ส่วนภานะที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดก็ยังคงเป็นรถจักรยานยนต์รวม สอง วันเนี่ยนะฮะ เก้าร้อยเก้าสิบ ครั้ง
มีผู้เสียชีวิต เก้าสิบแปด คนบาดเจ็บ หนึ่งพันยี่สิบสี่ คน
จังหวัดที่มีอุบัติเหตุสะสมสูงสุดเชียงใหม่ครับนี่เลย สามสิบสาม ครั้ง
และจังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตสูงสุดไปอยู่ที่ขอนแก่นเชียงใหม่และลบบุรีจังหวัดละห้าคน
จังหวัดที่มีผู้บาดเจ็บสะสมสูงสุดได้แก่เชียงใหม่เหมือนกันเพราะว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยว
แล้วก็จังหวัดนครราชศรีมาจังหวัดละสามสิบห้าคนครับ
ส่วนมาตรการดื่มไม่ขับจับยึดรถสองวัน
วันที่สองสามารถยึดรถจักรยานยนต์ได้สี่ร้อยห้าสิบเอ็ดคัน

ใบขับขี่รถจักรยานยนต์เก้าร้อยสี่สิบสองคน
ใบขับขี่รถโดยสารสาธารณะไปแล้วทั้งหมด
รวมทั้งรถยนต์ด้วยนะครับเจ็ดร้อยสามสิบสองคน
รวม สอง วันยึดรถที่ฝ่าฝืนมาตรการทั้งหมดเนี่ย เจ็ดร้อยห้าสิบสอง คัน
และส่งตัวดำเนินคดีกับผู้ที่กระทำความผิด สองหมื่นห้าพันแปดร้อยยี่สิบหก คน สอง

หมื่นกว่าคนสองวันนะคุณแล้วคิดดูสิว่าสองหมื่นคนนี้
ต้องถูกดำเนินคดีต้องไปขึ้นศาลต้องไปประกันตัว

และจริงเจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้อยากจับคุมพวกคุณนะ
อยากหยุดงานอยากจะทำงานสบายอยู่เวรสบายไม่ต้องทำอะไร
เพราะฉะนั้นไม่ต้องทำผิดกฎหมาย ทุกๆคนจะได้ สบายนะคะถูกต้องถูกต้องครับ